ต้องบอกว่านาทีนี้นะคะไม่มีข่าวไหนร้อนแรงไปกว่าปรมดราม่า
ซึ่งเกิดขึ้นกับลูกทุ่งสาวน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ
โดยเฉพาะประเด็นที่เธอโดนเมาส์เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ว่าเธอไปโกงเงินนักร้องรุ่นน้องน้องก้าวเกลิกพลคุณผู้ชมนะคะ
ที่มาร่วมฟิเจอร์ลิ่งในเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวค่ะ
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมบันเทิงไทยรัฐเราทำออกมาให้เห็นกันชัดเลยนะคะว่า
คู่นี้เกิดประเด็นอะไรขึ้นบ้างค่ะ
คุณผู้ชมเรื่องแรกเลยค่ะ
เรื่องใหญ่ต้นต่อดราม่าทั้งหมดนะคะ
ก็มาจากปมผลประโยชน์ สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละค่ะ
น้องก้าวบอกว่าเจนนี่เนี่ยค่ะจะให้เป็นสัญญาใจนะคะ
แต่พี่เจนนี่แจ้งบอกว่านะคะสัญญาใจไม่มีอยู่จริงค่ะ
แต่เป็นข้อเสนอนะคะที่เธอยื่นให้ตอนชวนน้องมาร่วมค่าย
ดังนั้นพอน้องก้าวไม่ได้มาเป็นศิลปินในสังกัด
ไอที่บอกว่า สามสิบ เจ็ดสิบ เนี่ยก็ให้ไม่ได้แน่นอนค่ะ
สรุปการร่วมงานในเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวนะคะ
น้องก้าวก็ได้ค่าขนมไปแค่หนึ่งหมื่นบาท
ใช้คำว่าค่าขนมนะคะไม่ได้ค่าจ้างนะคะคุณผู้ชม
พอเพลงร้อยล้านวิวนะคะคุณพ่อน้องก้าวติดต่อมา
น้องเจนี่ก็โอนให้อีกสองหมื่นนะคะ
แต่น้องก้าวขอโอนคืนบอกว่าไม่สบายใจที่จะรับเงินไว้ค่ะ
มากันต่อนะคะกับปมฆ่าตัวออกรายการโทรทัศน์

น้องก้าวบอกว่าเวลาไปออกรายการได้มาเท่านี้ล่ะค่ะ
บาทเท่านั้นนะคะมีบางรายการเนี่ยได้พันห้า
เจนนี่อธิบายไว้ว่าห้าร้อยมีอยู่จริงค่ะ
แต่เพราะเธอได้มาน้อยต้องเอาเงินไปจ้างรถตรงรถตู้อีกคุณผู้ชม
สาบานเลยนะคะว่าถ้าได้มากหรือว่าตามข่าวที่บอกว่าได้มาเป็นหมื่นก็ให้เยอะ
ทุกอย่างมีเหตุผลค่ะ
มากันต่อที่ปมเอกสารคุณผู้ชม
น้องก้าวนะคะไลฟ์บอกว่าตัวเองเคยส่งเอกสารบางอย่างให้พี่เจนนี่ด้วย
แต่เจนนี่กลับเมินเฉยค่ะ
ประเด็นนี้นะคะเจนี่ยืนยันว่าเธอไม่เคยได้รับเอกสารอะไรเลย
แล้วก็ให้น้องก้าวออกมาเคลียร์ให้ชัดว่าเอกสารที่ว่านี้คืออะไรกันแน่ค่ะ
ปมนี้อันนี้ก็แรงเหมือนกันค่ะ
ปมท้าสาบานคุณผู้ชมนะคะ
น้องก้าวเนี่ยเป็นคนท้าก่อนนะคะบอกว่าอยากจะท้าสาบานต่อหน้าไอ้ไข่วัดเจดี
ใครพูดจริงใครพูดเท็จเนี่ยออกมาเลย
ประเด็นนี้นะคะเจนนี่ไม่ต้องรอไปที่วัดค่ะ
เพราะว่าเธอพูดในไลฟ์เมื่อคืนแล้วนะคะว่าเธอก็ขอสาบาน
ถ้าเธอผิดเธอก็คือลูกของหลานพ่อโนราถ้าเธอโกงใครก็ขอให้ชิบหาย
เธอใช้คำนี้เลยไปฟังกันเลยค่ะคุณผู้ชม
บานที่ไหนก็ได้นะครับ ผมไปได้หมด ผมสาบานได้หมดนะครับ ไปวัดไอ้ไข่นะครับ วัดไอ้ไข่ก็ได้ หนูก็สาบานตรงนี้เลยสาบานให้ชิบหายสาบานให้ตายเลยค่ะนี่ก็ลูกหลานกูมอโนราสาบานทุกคนเลย ก็แรงมากนะคุณผู้ชม ค่ะและก็ ล่าสุดสดๆร้อนๆวันนี้เลยค่ะ ใช่ ค่ะ
ทีมข่าวของเรานะคะโทรศัพท์ติดต่อหาน้องก้าวเกิกพลค่ะ
น้องก้าวบอกกับเรานะคะว่าดูไลฟ์แล้วค่ะก็ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
ยังเรียกร้องให้พี่เจนนี่ออกมายอมรับความจริงนะคะ
เพราะสิ่งที่น้องก้าวเคยพูดไปเนี่ยทั้งหมดเป็นความจริง
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะยังไงต่อกับเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้น
ขอปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนนะคะแล้วเราก็หวังนะคะว่าปรมดราม่าเรื่องนี้จะเคลียร์กันจบนะคะ
แล้วก็ลงเอยด้วยดีกันทั้งสองฝ่ายนั่นเองคุณผู้ชมค่ะก็
ตอนนี้ก็คือขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งไปเลยนะคะแล้วก็คนถกเถียงกันเยอะมาก
คุณผู้ชมค่ะก็ขอให้หาทางออกนะคะจบให้ลงกันแล้วกันสำหรับเรื่องนี้แต่เรื่อง